เรามาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันหน่อยนะครับ
มันเกิดเหตุการณ์เรื่องของอุบัติเหตุในพื้นที่เชียงใหม่
แล้วมีคนลงไปช่วยแล้วมีรถคันหนึ่งไปชนคนที่ลงไปช่วย

กลายเป็นเหตุซ้ำซ้อนเสียชีวิตไปสองศพ
และที่สำคัญคนที่ขับรถไปชนเนี่ยเป็นตำรวจและเมาด้วยครับ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ไปชนท้ายกับรถกระบะบนสะพานต่างระดับรถไฟอำเภอเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ไปถูกรถกระบะและรถยนต์ชนซ้ำอีกครับ

และนายชาลีแก้วศรีงามอายุสามสิบสามปี
และคนนี้เป็นคนขับรถกระบะเสียชีวิตคาที่นะครับ
นายปฏิธานนายปฏิพานแสงเลิศอายุยี่สิบแปดปี
เป็นหัวหน้างานของนายชาลีซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ

ขับรถกลับมาจากการส่งหนังสือ
นี่อันนี้เป็นภาพจำลองให้เราได้คุณผู้ชมได้ดูเป็นภาพกราฟิกนะฮะ
ขับรถจากการไปส่งหนังสือในตัวเมืองเชียงใหม่
พอไปถึงจุดเกิดเหตุกลางสะพานต่างระดับ
รถจักรยานยนต์ซึ่งมีนายบินทิชัยเป็นคนขับ
พุ่งชนท้ายรถทำให้เกิดอุบัติเหตุ
นายชาลีก็เลยรีบจอดรถลงไปพร้อมกับนายปฏิพาณ

และสภาพรถที่ชนพบว่ารถจักรยานยนต์ล้ม

ศีรษะอยู่ในเลนส์ฝั่งขวา
ก็เลยรีบเข้าไปช่วยยกรถออก
ระหว่างนั้นคุณผู้ชมระหว่างนั้นนี่มาแล้วรถกระบะคันนี้เชฟโลเลสสีขาว
ซึ่งมีตำรวจนายหนึ่งเป็นดาบตำรวจชื่อว่า
ดาบตำรวจกันทกฤษวรพัฒน์
สังกัดกองบังคับการสืบสวนภูทรภาค๕
เป็นคนขับมาวิ่งขึ้นสะพานพอดี
แล้วหักหลบไม่ทันพุ่งชนนายบินทิชัยที่นอนอยู่
ชนนายชาลีซึ่งกำลังช่วยนายบินทิชัยอยู่

ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับนายแบงค์เกื้อหนุนอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นคนขับรถยนต์มิซูบิชิขับตามมาข้างหลัง
เบรกไม่ทันก็พุ่งชนทับร่างซ้ำไปอีกครับ
คือเท่ากับว่าโดนเหยียบซ้ำ เหยียบซ้ำไปอีก
เลยเสียชีวิตทำให้เสียชีวิตคาที่ทั้งคู่ครับ
หลังจากการสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ดาบตำรวจกันทกฤษ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์โอ้โห สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
มันต้องไม่เกินเท่าไหร่ห้าสิบอันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ
เมื่อวานพนักงานสอบสวนได้เรียกตัวดาบตำรวจคนนี้
แม่แล้วก็น้องสาวของนายชาลีไปเจรจากัน
ที่ห้องสอบสวนของสพแม่ปิงเบื้องต้นก็ยังไม่สามารถตกลงเรื่องของค่าเสียหายกันได้นะครับ
ทางด้านของนางอ้อมจิตแก้วศรีงามอายุห้าสิบสี่คนนี้เป็นแม่ของนายชาลีบอกว่า
เธอเนี่ยมีลูกสามคนนายชาลีเนี่ยเป็นลูกคนโต
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอประสบเหตุมาแล้วถูกรถชนเธอบาดเจ็บอยู่แล้วที่ไหล่ซ้าย
ยังคงเนี่ยประคองแขนอยู่นะฮะลูกชายขึ้นมาทำงานที่เชียงใหม่โอนไปให้ห้าพัน
ไม่นึกว่าเงินที่ลูกโอนให้ห้าพันจะเป็นเงินครั้งสุดท้ายที่ได้
เสียใจมากตอนนี้ขอรับศพลูกไปประกอบพิธีก่อน

วันเกิดเหตุเลย ตอนที่แม่ประสบอุบัติเหตุนั่นแหละเขาก็โอนไปให้แม่เลยห้าพันบอกแม่ไปรักษาตัวก่อนนะเดี๋ยวเบิร์ตว่างแล้วเบิร์ตจะลงไปหา แล้วก็
ตอนปีใหม่เขาขึ้นไปหาน้องเขาที่พระประแดง แล้วที่แม่ไม่ได้เจอ

บอกว่ามาเที่ยวเชียงใหม่หรอกอะมาเที่ยวเชียงใหม่บ้านเพื่อนก็มาก่อน
เดี๋ยวหลังปีใหม่เราค่อยมาหาแม่ก็แล้วกัน
บอกเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยววันที่สามสิบเฟิร์สว่างเดี๋ยวเฟิร์สจะมาหาแม่เขาว่าอย่าง
ก็เลยนัดกันไว้ว่าเออวันที่สามสิบมาเจอกันบ้านน้องมาร์ทแล้วกัน
ว่าเขาจะพาแม่ไปทำบุญด้วยไงเพราะว่าแม่ก็ปีชงด้วยไง
ทางด้านพนักงานสอบสวนสพแม่ปิงบอกว่า
ตอนนี้ได้มอบศพให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีแล้วนะครับ
ส่วนค่าเสียหายทางคดีแพ่งนั้นจะมีการนัดไปตกลงอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับเรียกคนขับไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วย
ส่วนดาบตำรวจที่ไปชนแล้วก็เมาด้วยทางพนักงานสอบสวนยืนยัน
บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่ก็ปฏิเสธจะให้ข้อมูลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
ดาบตำรวจคนนี้ซึ่งเป็นคนขับกระบะที่มีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอง
ตอนนี้เพราะว่าก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนกันอยู่นะครับ
ก็ต้องว่ากันไปตามผิดถึงแม้เป็นตำรวจขับรถแต่ว่าก็เมาก็ต้องดำเนินคดีเหมือนกัน